มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะวันนี้ชิสาก็รับหน้าที่มาตลาดแทนน้องใบตองนะคะ
ซึ่งจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเตรียมสตางค์กันให้ดีแล้วไปดูกันหน่อยว่าราคาสินค้าวันนี้ปรับเปลี่ยนอย่างไรกันบ้างนะคะ
มาดูที่ราคาหมูเนื้อแดงกันก่อนเลยค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่อยู่ที่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ ห้า บาทต่อฟองค่ะ
ส่วนราคาผักเป็นยังไงบ้างดูหน่อยสิกะหล่ำปลีเขียวสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมกะเพรายี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
โหระพายี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและกระเทียมไทยแกะกลีบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องซื้อเยอะก็ลองคำนวณเงินให้ดีนะคะแล้วมาเช็คราคาสินค้าแบบนี้ทุกวันได้ในตลอดตลาดนะคะ